คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ใครที่กำลังคิดถึงนักร้องลูกทุ่ง

เขียนฝันไว้ข้างฝา เพลงนี้ดังมาก
เดี๋ยวคราวนี้ได้หายคิดถึงกันแน่นอนนะ
เดี๋ยวไปดูเพลงเก่าของเขาก่อนค่ะ
ละน้องเอ้ยที่โดนโควิดมาเล่นงาน
แฟนเพลงหลายคนนี้นะคะอาจจะคิดว่าเอ๊ะหายหน้าหายตาไปไหนแล้วหรือเปล่า
ไม่ปล่อยเพลงมาเลยเหรอนะคะ
ซึ่งพี่เองก็อยากจะบอกว่าสองปีที่ผ่านมาคุณพี่เขาปล่อยตลอดนะ
แต่เป็นปีละซิงเกิลก็ไม่แปลกใจที่หลายคนอาจจะไม่รู้
เพราะด้วยสถานการณ์โควิดเดินทางไปโปรโมทเพลงหรือแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนก็ไปไม่ได้ค่ะ
ซึ่งปีนี้พอรู้ว่าจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่มีชื่อว่าหลบเริน

แปลว่าอะไรคะ กลับบ้านตาลูกบ่าวกลับบ้านตาลูกสาวนะฮะ
ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากเจ้าพ่อเพลงเพื่อชีวิตแดนใต้อาจารย์ไข่มารีโมน่าค่ะ

แล้วก็คุณพี่เขาบอกเลยว่าช่วงนี้เดินสายไหว้พระขอพรอย่างเดียวเลย
หรือที่เรียกกันว่ามูเตลูนั่นแหละ

หวังว่าจะให้เพลงนี้ทำตัวเองกลับมาปังอีกครั้งค่ะ
มูเตลูอะไรอย่างเงี้ยพี่นกเชื่อไหมคะ เชื่อจริงๆค่อนข้างเชื่อมากค่ะพี่นกมีความเชื่อมีความศรัทธาว่าเอ่อถ้าถ้าเราทำบุญเราทำสิ่งที่ดีๆพี่นกก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะอนุโมทนากับเราเวลาเราขอพรนะคะหรือเวลาเราอะไรท่านก็น่าจะ

ที่เราจะได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยากให้มีคอนเสิร์ต
กับทุกคนฟังเหมือนเดิมค่ะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของนกที่รอ
คู่กันกับอาจารย์แผนในเมืองหน้านะคะ สามารถติดตามรับชมและก็รับ
ฟังได้ที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official ค่ะ ฝากทุกคนติดตาม
เป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ผลงานเพลงนี้เป็นกำลังใจ
ให้กับคนไกลบ้าน และทุกคนที่คิดถึงบ้านให้กลับไป
บ้านไปหาครอบครัวที่เรารัก เติมเต็มกำลังใจแล้วกลับมาสู้ชีวิตกันใหม่ โอ้โห คือจะบอกว่าเพลงหลบเรินนี้นะคุณผู้ชมนะเพิ่งค่ะ

ลบ้านที่ออกไปทำงานต่างถิ่นเนี่ยกลับบ้าน
มาบ้างมาดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
มาเติมความชุ่มชื่นหัวใจให้กันและกันนะคะแล้วก็กลับไปลุยงานกันต่อค่ะ โอ้โหสุด